มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่พัทธลุงนะครับ
หลานชายก็แทงน้าชายจนเสียชีวิต

บอกไม่ได้ตั้งใจถึงขั้นจะให้ตายกันนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นท้องที่สพปากพยูนนะครับ
ทางตำรวจแล้วก็กู้ภัยปากพยูนไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ
บ้านหลังนี้นะฮะ ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิตนี่ฮะนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี่ประตูทางเข้าหน้าบ้านตรงนี้นะครับ
เป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่สี่ตำบลปากพยูนที่จังหวัดพัทธลุง
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อในกบนะฮะอายุห้าสิบเอ็ดปี เสียชีวิตอยู่ที่ประตูหน้าบ้านอยู่ด้านในนะฮะ
ในสภาพถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผล แล้วก็สีข้างด้านซ้ายอีกหนึ่งแผล
ส่วนคนที่ก่อเหตุนะครับ ชื่อโดมนะฮะในโดมอายุสามสิบหกปี นี่คือโดมนะครับ
เป็นหลานชายแท้ของผู้ตาย ตำรวจก็คุมตัวไว้ได้ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ ค่ะ
นี่นะฮะ จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าทั้งสองคนเขาเป็นน้าหลานกัน
บ้านอยู่ใกล้กัน แล้วมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกัน
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์แทงกันเสียชีวิตเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่บ้านหลังเกิดเหตุ
บ้านหลังเกิดเหตุคือบ้านของโดมนะ บ้านของหลานชาย
ไม่ใช่บ้านของน้าชายน้าชายเนี่ยมาตายที่บ้านหลาน
ได้เจอกับแพนนะฮะแพนนี่คือแฟนสาวของโดม
เธอบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ยเธอกำลังนั่งดูทีวีกับโดมอยู่
ก็นั่งกันอยู่ดีนี่แหละแล้วในกบที่เป็นน้าชายของแฟนเธอ
เมามามาเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้านนี่ตรงจุดที่นั่งคุยกับคุณสุชาดานี่แหละ
โดมเนี่ยก็เลยตะโกนบอกน้านะบอกน้าเมามากแล้วก็กลับไปนอน
ทำให้ในกบน้าของโดมไม่พอใจเดินปรีเข้ามาในบ้าน
มาถึงมาขึ้นคร่อมบีบคอโดม พร้อมกับบอกว่าจะบีบคอให้ตายไปเลย อื้อฮือ อุ๊ย
ตอนนั้นเนี่ยแพนบอกพยายามเข้าไปช่วยห้ามแล้ว แต่ว่าในกบเนี่ยไม่ฟัง
แล้วก็บีบคอโดมอยู่บีบอย่างเอาเป็นเอาตาย
พอเห็นท่าไม่ดีเนี่ยแพนบอกว่าเธอก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
จังหวะนั้นนั่นแหละ คาดว่าโดมเนี่ย คงจะสู้แรงของกบน้าชายไม่ไหว
ก็เลยไปคว้ามีดปลายแหลมเป็นมีดทำครัวที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
แทงสวนใส่ไป ทีนี้พอฝ่ายของน้าเนี่ยนะฮะโดนแทงใส่ไปก็เลย นอนล้มลงนะครับ
ตัวของโดมก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเหมือนกันนะ
ซึ่งมีอยู่คนหนึ่งเขาเป็นพยาบาลให้มาช่วยน้าเพราะว่าน้าเนี่ยถูกแทงไปทีแรกคิดว่าคงคงเจ็บนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยช่วยไม่ทันนะครับในกบเสียชีวิต อยู่คาบ้านของหลานชาย
หลังจากเกิดเหตุในโดมก็ร้องไห้เสียใจ บอกไม่ได้ตั้งใจถึงขั้นจะทำให้เสียชีวิต
แต่ทีนี้เนี่ยน้าเนี่ยเมามากนะไปดื่มเหล้ามาต้มเหล้าดื่มนะครับ
เมาถึงขั้นจำหลานตัวเองไม่ได้ บีบคอจะฆ่าหลาน นะ
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยแฟนสาวของโดมนะครับบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่คิดเลยว่ามันจะใหญ่โตขนาดนี้เพราะความจริงแล้วทั้งคู่เนี่ย
คือหลานชายกับน้าชายไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
แล้วเพิ่งมาเจอกันช่วงสงกรานนี่แหละ ค่ะ
ตอนนี้พอพอแฟนรู้ว่าน้า

ไม่นึกว่าจะเสียชีวิต

ค่ะ คือเขาป้องกันตัว อืมแล้วพอมารู้ว่าแฟนเอ้ยมารู้ว่าน้าเสียชีวิตก็คือ ค่ะใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะร้องค่ะ ไม่ได้ว่าค่ะร้องแล้วก็เสียใจมากค่ะ
มีเพื่อนบ้านนะฮะที่ชื่อประดานะครับบอกว่าตัวของผู้ตายกับตัวของคนก่อเหตุ
ไม่เคยมีปัญหากันจริงนะครับวันก่อนยังเห็นนั่งคุยกันอยู่ดีเลย
เมื่อคืนเกิดเรื่องซะแล้ว ส่วนนิสัยใจคอของในกบผู้ตายเขาชอบดื่มเหล้า
เมาทั้งวันเหมือนกันเรียกได้ว่ากินแต่เหล้าไม่กินข้าวฮะ
ก่อนหน้านี้เคยเมาออกมานั่งด่าชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาแบบไม่มีสาเหตุก็มี
ก็ไม่คิดว่าเมื่อคืนจะถึงขั้นบุกเข้าไปทำร้ายหลานชาย
ซึ่ง เชื่อว่าตัวของหลานชายเองคงไม่ได้ตั้งใจถึงขั้นจะแทงให้น้าตาย
มองว่าแต่อันนี้อันนี้มันอยู่คนพวกเมียมัน ไม่ใช่
แต่เราไล่กันไปเลยก็ว่าพวกนี้ไม่ยันไม้มันนั่งเฉยๆนะเจอมาอะไรว่านะพวกนี้ไม่ได้เดี๋ยว นี่แม่นไรเดี๋ยว ตัวพวกเมียนี่ไม่ใจกินนี่เหล้าอะไรแต่มันอะไรกินนักมันกินเหล้า
ศพของในกบวันนี้ญาติรับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดควรปิยารามนะครับ
หรือวัดบ้านโพที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง
ก็แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
แม่ของในโดมคนก่อเหตุ ซึ่งก็เป็นพี่สาวของในกบผู้ตายด้วย
บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ต้องเสียน้องชายไปส่วนลูกชายก็ต้องมาติดคุก
สาเหตุเพราะว่าเหล้าตัวเดียวเท่านั้นเลย
ที่น้องชายเนี่ยดื่มเข้าไปแบบไม่บรรยะไม่บรรยัง
หลังเกิดเหตุได้คุยกับลูกชายแล้วเขาร้องไห้เสียใจอย่างหนัก
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะแทงน้าจนตาย
ซึ่งภาพที่น้ากับหลานนั่งคุยหยอกล้อกันเนี่ย
มันยังมีเกิดขึ้นเมื่อวันก่อนเกิดเหตุเลย
เธอเสียใจมากที่ครอบครัวต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
วันพรุ่งนี้จะไปยื่นขอประกันตัวลูกชาย
เพื่อให้มาขอเข้ามาศพน้าชาย

ส่วนงานศพของในกบทางญาติแล้วก็ครอบครัวนะครับ
ตั้งสวดคืนนี้คืนแรกนะครับ
จะชาปนกิจพระรหัสสบดีที่ยี่สิบเมษายนนี้
เขาบอกคือบอกเขาวันเท็จก็คือเขาไปตามเขาไปตามคุณหมอเลย
ไว้โทรรถโรงพยาบาลมา รับหนาล้วง

ใจแม่เป็นยังไงบ้างก็คือเสียน้องชายแล้วลูกชายก็ต้องมาติด

คือฆ่าผู้อื่นนะฮะส่งไปฝากขังเรียบร้อยแล้วนะครับ